เรามาดูความเก่งกาดของนักกีฬาหญิงเราที่อายุยังน้อย
ที่คว้าแชมป์การแข่งขันโดรนชิงแชมป์โลก
ล่าสุดเนี่ยยังคว้าอีกแชมป์หนึ่งด้วยนะครับ
สำหรับทางน้องมิ้วครับเด็กหญิงวันระยาวันผ่องในวัยสิบเอ็ดปีนะครับ
ได้โพสต์แสดงความยินดีกับน้องมิ้ว
เมื่อวันที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมา
โดยเชิญนักบินที่มีฝีมือจาก เก้า ประเทศมาแข่งขันกันครับ
เพิ่งจะคว้าแชมป์โลกจากการแข่งขันโรนรายการใหญ่ที่สุดของปี
น แล้วก็เป็นแชมป์โดรนที่อายุน้อยที่สุดในโลกด้วยนะครับ เราไปดูเรื่องราวของพิมพิชยากกรำกันต่อครับ
วอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยเดินทางไปถึงอินโดนีเซียแล้วครับเมื่อวานนี้
ก่อนเดินทางต่อด้วยรถยนต์อีกห้าชั่วโมง
มายังเมืองบันดุงหลังจากย้ายมาเล่น
ในหลีกอินโดนีเซียด้วยสัญญาสามเดือน
ซึ่งทันทีครับที่เดินทางมาถึงน้องบีม

บันดุงนะครับตั้งเป้าจะคว้าแชมป์ในการแข่งขัน

หลังจากปีที่แล้วได้เพียงรองแชมป์

จะพบกับจากาต้าเบอร์ตามีน่าเอเนอร์จี้
ในวันที่เจ็ดธันวาคมนี้ครับ